สำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับ
เนื่องในโอกาสปัณณรัศมวานครบ สิบห้า วันหลังจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรสวรรคตครบ สิบห้า วันครับ
ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริพารอัยการสูงสุดนำคณะผู้บริหารและข้าราชการสำนักงานอัยการรวม แปดร้อย คน
ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์สิบรูป พร้อมทอดผ้าไตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชา
การตำรวจแห่งชาติ นางบุษบาชัยจินดา นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ
พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาร่วมพิธี
จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชศักระเบื้องหน้าพระบรม
ฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสปนรัศมวาน
เช่นเดียวกัน จากนั้นพระสงฆ์จากวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
จำนวนสิบรูปสวดพระพุทธมนต์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและทอด
ผ้าไตรบังสุกุล โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ระบุว่าการบำเพ็ญ
ศลดังกล่าวถือเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อตำรวจ
ประสบกนิกรชาวไทยครับ